มีคนงานชาวกัมพูชาเขาก็ตั้งวงดื่มเหล้ากัน
ตั้งวงดื่มเหล้ากันแล้วก็มีคนที่เขาไม่พอใจนะครับ
พอมาเตือนกันเนี่ยสุดท้ายมีเรื่องกัน
ทั้งยิงทั้งฟันกันนะฮะ ยิงด้วยเหรอคะ?
ใช่ฮะ เจ็บกันระนาวเลยทีนี้ นี่ตำรวจสพบังพลีก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
หลังได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนบาดเจ็บนะครับนี่เห็นไหมกับก้งกับแกล้ม
นี่ มีแรงงานชาวกัมพูชาเนี่ยบาดเจ็บอยู่สามคนนะครับ เต็มอยู่เลยเต็มจานเลยน่ะ
นายซูออมอายุยี่สิบเจ็ดนี่ถูกยิงเข้าที่ท้อง นายโซเทีย โซเทียจันอายุยี่สิบเจ็ดนี่ถูกฟันนะฮะ
ถูกฟันเข้าศีรษะนะครับแล้วก็ในคิมจันทรอายุสี่สิบนี่ถูกตีเข้าศีรษะนะครับ
ทั้งสามคนก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล ผู้ก่อเหตุเนี่ยคนในพื้นที่บอกว่าชื่อนายชโนดม
จันสินชื่อเล่นชื่อนุกอายุยี่สิบเก้าปีเป็นช่างรับเหมาติดตั้งไฟฟ้าอยู่ในแคมป์คนงานเดียวกัน
หลังจากก่อเหตุทำร้ายเขาแล้วก็หลบหนีไปจากการสอบสวนเบื้องต้นเนี่ยก่อนเกิดเหตุทางกลุ่มคนเจ็บ
เขาตั้งวงดื่มเหล้ากันอยู่นะเพื่อฉลองให้กับเพื่อนคนหนึ่งที่เมียเพิ่งคลอดลูก
ทีนี้พอเมาก็เปิดเครื่องเสียงร้องเพลงเสียงดังทางฝั่งของในนุกชโนดมเนี่ยเขาก็อยู่แถวนั้น
เขาก็ไม่พอใจเขาก็รำคาญเสียงดังนะอ่ารำคาญเสียงดังเขาทำยังไงรู้ไหม ค่ะ
เครื่องขวดเบียร์ไปสองขวด เข้ากลางวงเล่าพอดีเลย ไม่ต้องสืบแล้วฮะทีนี้ โอ้โห วงแตกไหม
สามคนนี้ก็ไม่พอใจวิ่งกรูเข้าไปจะทำร้ายนายชโนดมนายชโนดมช่วงชุลมุนชักปืนขึ้นมายิงใส่เข้าไปนัดหนึ่ง
ทีนี้คนอื่นก็วิ่งหนีกันแตกกระเจิงเลยนะฮะแล้วก็มีคนถูกแทงถูกฟันถูกตีจนบาดเจ็บก็เจ็บไปสามคน
คุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุนะครับแคมป์คนงานก่อสร้าง
นี่ รอยเลือดยังมีนะฮะแล้วโอ้โหดูสิ คือแต่ละหลังเขาก็ห่างกันแค่ไม่กี่เมตร
คือเดินสองสามเก้าถึงอะค่ะ ถูกต้องนี่ฮะแต่วันนี้ปิดสนิทเลยนะครับไม่มีใครอยู่นะฮะ
เหลือแต่คราบเลือดนะครับคนเจ็บสพบังพลีตอนนี้ก็เอาตัวไปสอบปากคำอยู่
มีแคมป์คนงานที่อยู่แถวนั้นที่เราคุยด้วยเนี่ยเขาบอกว่าเมื่อวานเนี่ยก่อนเกิดเหตุ
ฝั่งคนเจ็บเขาก็กินเลี้ยงฉลองกันตั้งแต่เย็นเลยนะยันค่ำยันมืด
เปิดเพลงเสียงดังถึงสี่ห้าทุ่ม ได้ยินเสียงฝั่งของผู้ก่อเหตุคือนายชโนดมเนี่ย
ตะโกนเตือนไปครั้งหนึ่งบอกจะพักผ่อน แต่ฝั่งวงเล่าเขาไม่เงียบ
จากนั้นนี่แหละฮะมีการเครื่องกันวิ่งไปทำร้ายกันแล้วก็มีเสียงปืนดังขึ้นเนี่ยแหละครับ
เขามาตักเตือนอยู่ครั้งหนึ่งแล้ว ทีแรกได้ยินเสียงผู้หญิงบอกว่าเลิกมารบกวนคนอื่นเขาเวลาพักผ่อนเขาจะหลับจะนอนแล้ว แต่เขาก็ไม่เลิกแล้วก็ได้ยินเสียงผู้ชายมาบอก แค่นั้นแล้วก็พอประมาณสิบนาทีก็ได้ยินเสียงปืนไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร
สพบังพลีตามตัวเจอแล้วนะครับนายชโนดมหรือว่าในนุกนะฮะพร้อมกับยึดปืนเป็นปืนไทยประดิษฐ์ขนาดจุดสามแปดได้กระบอกหนึ่งด้วยกระสุน๑๑นัดนี่มีดทำครัวอีกเล่มนึงไปจับได้ที่สวนสาธารณะปากทางเข้าแคมป์คนงานนะฮะตอนที่กำลังจะย้อนกลับมาที่ห้องพักอาจจะย้อนกลับมาเอาของก็เจอตำรวจพอดีเลย

ไปนะครับก่อนอื่นก็ต้องแจ้งข้อหาไปก่อนพยายามฆ่าผู้อื่นแล้วก็เรื่องของอาวุธต่างนะฮะ ค่ะนี่คุณผู้ชมส่งคอมเมนต์มาว่าไงรู้ไหมคะ

พอเล่าเข้าปากองค์บากก็เข้าสิง

ไอ้แบบเครื่องขวดเบียร์เข้าไปเลยเนี่ยโอ้โหมัน